มีญาติเนี่ยเขาไปร้องขอความช่วยเหลือกับคุณปวีณาหงสกุลนะฮะ
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี บอกว่าน้องสาวของเขาถูกสามีเนี่ยทำร้าย
จนตอนนี้ป่วยติดเตียง นะเพราะว่าถึงขั้นสมองบวมเลือดออกในสมองบาดเจ็บสาหัส
แต่คนก่อเหตุตอนนี้ยังลอยนวล นี่นะฮะ นี่คือสภาพของหญิงสาวคนนี้
ว่าชื่อคุณเอก็แล้วกันอันนี้ผู้ก่อเหตุตอนนี้ถูกจับได้แล้วนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางเอเนี่ยนะ
เขาบอบช้ำทั้งตัวใบหน้าแบบบวมปูดไปหมดญาติบอกว่าถูกสามีที่ชื่อในเสือ
ทำร้ายร่างกายจนสมองบวมนะมีเลือดออกในสมองบาดเจ็บสาหัส
นอนป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครอบครัวต้องมาร้องขอความช่วยเหลือ
จากทางมูลนิธิปวีนา หลังเกิดเหตุครอบครัวก็ต้องมาดูแลเอ
เพราะเธอเจ็บหนักป่วยติดเตียงนะฮะแต่ว่าสามีของเอเนี่ยชื่อในเสือเนี่ย
ยังลอยนวลใช้ชีวิตตามปกติ ไปแจ้งความที่สพนสาหร่าย
แต่คดีไม่คืบหน้านี่แต่ตอนนี้คดีก็คืบหน้าแล้วนะฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่บ้านหนองหมากตำบลวังกระทะอำเภอปากช่อง
จังหวัดนครราชศรีมานะซึ่งตอนนี้เอก็นอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน
ลูกพี่ลูกน้องของเอนะครับบอกว่าน้องสาวรู้จักกับในเสือผ่านเฟซบุ๊ก
คุยกันอยู่ได้สามเดือนก็ตัดสินใจมาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันได้สองปีกว่านะทำงานที่โรงงานน้ำดื่มแห่งหนึ่งที่ปากช่อง
อยู่ที่บ้านพักคนงานในเสือเนี่ยมีนิสัยขี้หึงชอบกินเหล้า
ก็เลยทะเลาะกันเป็นประจำแล้วก็ชอบทำร้ายเอเป็นประจำ
วันเกิดเหตุเนี่ยคือสี่ตุลาคมที่ผ่านมาเสือทะเลาะกับเอ
พี่สาวบอกว่าวันนั้นเสือเนี่ยจับหัวเอเนี่ยโขกกระแทกกับพื้นปูนหลายครั้ง
จนเอเนี่ยสลบไปเลยแล้วเสือก็หนีไป
หกตุลาคมเจ้าของโรงงานสงสัยแปลกใจเอ๊ะทำไมไม่ไปทำงาน
ก็เลยมาดูที่ห้องถึงพบว่านอนจมกองเลือดอยู่นะฮะ
สองวันนะฮะก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นอาการก็หนักแล้วเลือดออกในสมองแบบป่วยติดเตียงไปเลย
โดยตัวในเสือเองเนี่ยก็มาดูเอที่โรงพยาบาลอยู่บ้าง
แต่ทีนี้ทางคดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับในเสือ
ครอบครัวของในเสือเองก็โทรมาถามอาการของเอบ้าง
แต่ก็ไม่ได้ช่วยเรื่องการเยียวยารักษาพยาบาล หรือจะรับผิดชอบหรือจะดูแลยังไง
ทางฝั่งของเอเองเนี่ยทางครอบครัวเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยมีเงิน
มีแค่ป้ากับพี่สาวนะที่ต้องเป็นเสาหลักในการหาเงินมาดูแลครอบครัว
แล้วเอก็มาเป็นแบบนี้อีกค่ารักษาพยาบาลตอนนี้ก็จ่ายกันไปเนี่ย
สองหมื่นกว่าบาทแล้วเดี๋ยวต้องมีอุปกรณ์ต่างอีก
เรื่องเตียงเรื่องเครื่องดูดเสมหะเรื่องอะไรต่างนานา
นี่นะฮะรักษามาเดือนกว่าเอก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
ยังมีอารวาสนะต้องมัดติดกับเตียงเอาไว้
หมอบอกว่าเอมีอาการสมองบวมเลือดคลั่งในสมอง
เนื่องจากกระทบกระเทือนอย่างหนัก คาดว่าต้องใช้เวลาในการพักฟื้นแล้วก็ฟื้นฟู
นานอย่างน้อยก็หกเดือนซึ่งไม่ยืนยันว่าจะกลับมาปกติหรือเปล่า
หึงหวงอะไรกันนี่แหละ หึงกันแล้วก็กินเหล้าแล้วก็ลงไม้ลงมือเขาก็มีไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มารับผิดชอบมาขอโทษกับครอบครัวไหม ไม่มีทั้งครอบครัวเขาล่ะ ยังไม่มีค่ะ ก็เขาก็โทรมาหาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่มีเข้ามามาอะไรแต่มีไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลยังไม่มีใครช่วยเหลือเพราะหนูก็ ไปติดต่อที่โรงพยาบาลเขาแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกรมสังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ย
แต่ยังไม่ได้รับนะเพราะว่าไปแจ้งไว้เฉย
พอญาติเขามาร้องขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิปวีนานะฮะ
ทางคุณปวีนาก็เลยประสานไปยังภูมิกับการสพนสาหร่าย
พันธบทเอกทิติพัฒน์ อุณเวชวานิชนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยทางพนักงานสอบสวนไปนำตัวในเสือมาแล้วนี่ฮะ
แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็คุมตัวฝากขังต่อสารไปแล้วนะครับ
ส่วนการช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวทางคุณปวีนาจะประสานไป
ยังกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรม
เกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาแล้วก็ค่าช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลต่าง